แต่ว่าแต่มันร้อนจริง

วันสุดท้ายของสงกรานปีนี้คุณผู้ชม
แต่บางพื้นที่มันก็ฝนตกลงมาได้เหมือนกันนะ
แต่ตกนิดเดียวค่ะร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่
ช่วงบ่ายจนถึงค่ำเขาจะมาแล้วฝนเนี่ยช่วงภาคใต้แถวนี้ชายฝั่งมีนิดเดียว
และนอกจากนี้ก็มีแถวชายแดนไทยเมียนมาแถวจังหวัดตากนะ
แล้วก็พูนอุบลราชธานีบ้านข่อยมีฝนอยู่เด้อน้อยหนึงมื้อนี้
แต่ว่าต้องบ่ต้องย่านเด้อมันม่วนฝนดี

ทั้งสองฝั่งเลยทั้งทะเลอันดามันและอ่าวไทยคลื่นไม่สูง
แม้สงการปีนี้เป็นใจให้คนไปเที่ยวทะเลจริง
คลื่นไม่สูงนั่งได้ชิวยาวไปเลย
แต่อากาศมันร้อนนะนะก็ต้องระมัดระวังหน่อยละกันนี่
มันร้อนขนาดไหนมันร้อนขนาดที่เป็นสีแดงเข้ม
อุณหภูมิน่าจะสี่สิบองศาเซลเซียสขึ้นไป
เหมือนเดิมกับพื้นที่เดิมภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ลากยาว
จนถึงภาคกลางแล้วก็มีไหลไปแถวภาคอีสานเล็กน้อยอุ้ย
ร้อนแบบนี้ร่างกายก็ต้องเตรียมให้พร้อมเหมือนกันนะ

ส่วนเรื่องของพายุย้ำอีกที
วันนี้ขอย้ำอีกทีว่าพายุที่มันเกิดขึ้น
แถวมหาสมุทรแปซิฟิกน่ะ
มันไม่ได้ส่งผลกระทบที่จะทำให้ประเทศไทยฝนตกลงมา
แต่ฝนที่จะตกหลังสงกรานเนี่ย
มันเกิดจากปัจจัยอื่นที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของเรานะคะ
คุณผู้ชมค่ะบรรยากาศวันสงกรานวันสุดท้าย
ฉันก็พยายามจะเชียร์ตัวเองให้มันสนุกอะ
งั้นพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของสงกรานในพื้นที่อื่นกันหน่อย
เขาเป็นยังไงเขาสนุกสนานแค่ไหน
อีกหนึ่งวันที่เราจะมีเวลาไปเที่ยวค่ะ
แล้วเขาบอกว่าช่วงนี้พอคนไปเที่ยวเยอะ
บรรยากาศมันก็ดีของก็ขายดิบขายดี
พาไปกินลูกตาลสดกันหน่อย
เขาบอกว่าพอเฉาะปุ๊บแช่เย็นเอามากินโอ้โหเย็นชื่นใจค่ะ
คุณป้าปรานีจอดขายอยู่แถวตลาดช่องจอมจังหวัดสุรินทร์
ขายได้ขายดิบขายดีวันละสามสี่พันนะคะ
คุณป้าบอกนานทีใครผ่านมาไปแวะอุดหนุนตาลสด

จ้ะเด้อ ไปไปดูปลากันหน่อย
ฝูงปลาตะภาคมาเป็นพันตัวค่ะ
มาวางไข่บนเกาะแก่งกลางลำห้วยโรคี
ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี
ครูชาติคุณครูที่ศูนย์การเรียนชุมชนสุวรรณพเนผ่อง
ถ่ายเอาไว้ค่ะบอกว่ามันเกิดขึ้นทุกปี
และปีนี้มันมาตรงช่วงสงการพอดี
ใครที่ไปเที่ยวทุ่งใหญ่นะเรสวนไปดู

สวัสดีค่ะ

โอ้วันนี้นะเช่ารถมาแล้วเนี่ยห้าร้อย
ใครอย่ามาว่านะไปคนเดียว

ขออภัยไม่ใส่หน้ากากเพราะอยากเต้นให้มันสะใจ
เต้นไปใส่หน้ากากไปเดี๋ยวมันจะเป็นลม
พี่พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปเลยแล้วหนูขอเพลงดัง
หนูขอไปสแกนพื้นที่หน่อย
ว่าคนแถวนี้เขาสนุกแค่ไหน